และเรื่องของการโพสต์ข้อความขอโทษขอโพย
แล้วก็เรื่องของการถอนฟ้อง

เราพาคุณผู้ชมไปดูภาพขณะที่

หมินประมาทนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
สามคนนี้ก็คือนายสิริโชคโสภา

ทนายความผู้รับมอบอำนาจของนางสาวยิ่งลักษณ

ขอเลื่อนอ่านคำพิพากษาดีกา
และคำร้องขอถอนการฟ้องดีกา

โดยทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษ

เพื่อขอให้โจทย์ถอนคำร้องดีกา

เพราะไม่ปรารถนาที่จะเห็นครอบครัวของจำเลยทั้งสามคน

ขณะที่ทีมทนายก็ต้องการให้จำเลย

ซึ่งเป็นวันที่สารนัดอ่านคำพิพากษาของสารดีกา
เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจของจำเลยทั้งสาม

และมีเจตนาที่จะให้โจทย์ให้อภัยต่อจำเลยทั้งสามอย่างแท้จริงนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์กันบ้างนะครับ

บรรยากาศการเปิดรับสมัครผู้ชิงตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ผู้สมัครทั้งสามคนก็คือนายพิสิทธิเวชชาชีวะ
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมและก็นายอลงกรพลบุตร
สมัครในเวลาใกล้เคียงกันแล้วครับ
ก่อนที่นายพิสิทธิ์กับหมอวรงจะจับสลาก

ปรากฏว่าหมอวรงที่จับก่อนได้หมายเลขสองครับ
ส่วนคุณอภิษฎเวชชาชีวะได้หมายเลขหนึ่งไปครับ
แล้วก็นายพิสิทธิ์ยืนยันว่าการหาเสียงอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่ต้องไม่แตกแยก
หลังจากนั้นนายอลงกรพลบุตรนะครับก็มาจับฉลาก
ก็ได้หมายเลขสามไปครับเพราะว่าจับฉลากช้าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ต้องรอเรื่องของ การรับรอง รายชื่อรับรอง ยี่สิบ รายชื่อก่อนนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ใบรายชื่อของนายอลงกรที่รับรองมา
มาช้าเพราะว่าคนถือใบรายชื่อมารถติดนะครับ
ก็เลยจับฉลากเป็นคนที่สาม ฟังเสียงบรรยากาศกันซะหน่อยนะครับ

พรรคชาติพัฒนาก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับ
กับการเปิดรับสมัครสมาชิกพักวันแรก
มีว่าที่ผู้สมัครสอสอในแต่ละพื้นที่
เดินทางมากันอย่างคึกคักนะครับ
คนที่มีรายชื่อสำคัญก็อย่างแม่หลวงกุ้ง
อดีตผู้ใหญ่บ้านศรีวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
หรือว่านางสาวสุพัฒวีอยู่แพทย์นะครับ
ซึ่งถูกจับตามองเพราะว่าสังคมออนไลน์
จากยกย่องว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงที่สวยที่สุดในประเทศแล้ว
เธอก็มีเรื่องที่สังคมออนไลน์จับจ้องอยู่วิพักษ์วิจารณ์กันอยู่นะฮะ

ใช่ครับแล้วก็พลเอกทิติวัฒน์กำลังเอก
อดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป
ก็เป็นบุคคลสำคัญเพราะเป็นบุตรชายของพลเอกอาทิตย์กำลังเอก

และอดีตรองนายยกรัฐมนตรีสองสมัย
แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของทางพัก
ตัวลูกชายตอนนี้บอกว่าจะสืบสารการทำงานของผู้เป็นพ่อ
ก็เดินทางมาสมัครสมาชิกพักด้วยนะครับ

หลังมีกระแสข่าวว่าแก่นำและสมาชิกพัก
ได้เดินทางไปพบกับนายทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีที่เกาะฮ่องกง

รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เป็นหน้าที่ของกรกตในการพิจารณา
เข้าข่ายครอบงำพักเพื่อไทยหรือไม่

กรณีมีกระแสข่าวว่านายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
อดีตสอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
เพราะถือว่าเป็นความสมัครใจของแต่ละบุคคล
ซึ่งนายมิ่งขวัญอาจจะเห็นว่าพักพลังประชารัฐดี
จึงอยากจะไปร่วมงานด้วยนะครับ
เรื่องของเขาเขาเห็นพักดีก็เข้า
ใช่ไหมถ้าเห็นพักไม่ดีเขาก็ไม่เข้า ธรรมดา
คือต้องให้โอกาสคนที่เคยอยู่พรรคอื่นแล้วก็มาพรรคเพื่อไทย ก็แล้วแต่เขาจะจะสมัครไง

ส่วนทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงกรณีแก่นำพักเพื่อไทยเดินทางไปพบนายทักษิณชินวัฒน์
บอกว่าคิดว่าไม่น่าผิดกฎหมาย
ไม่ควรสรุปเองว่าการซื้อตัวเครื่องบินเดินทางไปต่างประเทศ

เขาอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้เช่นไปช้อปปิ้งกัน
หรือว่าไปเดินเล่นกันกินข้าวกันในฮ่องกง
การทำอะไรผิดกฎหมายต้องมีพฤติการที่ชัดเจน
แต่การซื้อตัวไปฮ่องกงไปดูไบหรือว่าไปมอนเตนิโก
ไม่ใช่เรื่องแปลกทุกคนมีเสรีภาพในการเดินทางนะครับ
ต่อให้ไปเจอนายทักษิณก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ส่วนจะถือว่านายทักษิณครอบงำพักเพื่อไทยหรือไม่
อย่าได้วินิจฉัยกันเลยว่าเรื่องนี้ถูกกฎหมายหรือไม่
เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถูกต้องหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของกฎหมายกับเรื่องของความถูกต้อง
ด้านของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชยอมรับนะครับว่าตอนนี้
ตัดสินใจไปช่วยงานพักเพื่อชาติ
หลายคนบอกว่าเป็นพักสำรองเป็นพักนอมินีของเพื่อไทย
นะครับก็ภายหลังจากได้พูดคุยเบื้องต้นกับนายยงยุติยภัยรัฐอดีต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แต่ก็จะช่วยในส่วนที่สามารถช่วยได้
จากตัวเองถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ขณะเดียวกันปฏิเสธที่จะให้ความชัดเจนว่าพักเพื่อชาติ
เป็นพรรคแนวร่วมของพรรคเพื่อไทยแต่ยืนยันว่า
หลักการร่วมงานกับพักที่ยึดถือแนวทางประชาธิปไตยนั้น

รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันชัดเจนว่า
หากรวมเป็นพักใหญ่พักเดียวจะแพ้แต่หากแยก
จะได้รับชัยชนะนะครับ